สหรัฐเป็นประเทศที่มีตลาดขนาดใหญ่

แต่ว่าปัญหาที่ตามมาก็คือของเหลือทิ้ง
เช่นอาหารร้อยละ สี่สิบ ของอาหารในอเมริกานั้น
ถูกทิ้งไปโดยเปล่าประโยชน์
แต่ว่าตอนนี้นะครับเริ่มมีการรณรงค์ให้บริจาคอาหารที่ยังกินได้
แต่ว่าเหลือทิ้งให้กับคนที่ต้องการ
รวมไปถึงการให้ความชัดเจนเกี่ยวกับวันหมดอายุของอาหาร
เพราะว่าของบางอย่างถึงแม้ว่าจะเลยวันหมดอายุไปแล้ว
ก็ยังคงสามารถกินได้โดยไม่เป็นอันตราย

ว่าต้องการลดปริมาณอาหารเหลือทิ้งให้ได้
ครึ่งหนึ่งในอีก สิบ ปีข้างหน้าครับ

มีการทิ้งอาหารเหลือกินทิ้งคว่างเป็นตัน

ได้กลายเป็นปัญหาที่เพิ่มภูมิขึ้นอย่างน่าตกใจ
เพราะอาหารผลิตเตรียมจำหน่ายในอเมริกาทั้งหมด
จะมีอยู่กว่าร้อยละสี่สิบต้องกลายเป็นอาหารเหลือทิ้ง

วุฒิสมาชิกรัฐคอนเนติคัตจากพรรคเดโมแครต
ได้เป็นผู้นำในการพยายามลดปริมาณอาหารที่ถูกกินทิ้งคว่าง
ด้วยการยกระดับมาตรฐานฉลากบนผลิตภัณฑ์อาหารทุกรูปแบบ

จะกลายเป็นค่าใช้จ่ายส่วนเกินของแต่ละครอบครัว เขากล่าวว่า
Wasting fifteen hundred dollars of food every year, and it's roughly ten cents of every American dollar spent. สมมุติว่า ครอบครัว หนึ่งมี สมาชิก อยู่ สี่ คน
ก็เท่ากับว่าครอบครัวนั้นต้องใช้เงินไปกับค่าอาหาร
ถึงหนึ่งพันห้าร้อย ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ ห้าหมื่นสองพันห้าร้อย บาทต่อปี
เรียกได้ว่าคนอเมริกันเสียเงินซื้ออาหารเป็นจำนวนมาก
โดยปัญหาหลักของปริมาณอาหารเหลือทิ้งที่กลายเป็นขยะกองโตนั้น
เกิดจากความเข้าใจผิดจากข้อมูลวันหมดอายุบนฉลาก
ที่ระบุอยู่บนผลิตภัณฑ์อาหาร

พัฒนาให้ฉลากอาหารชัดเจน เข้าใจง่าย และเป็นมาตรฐานมากขึ้น
โดยต้องมีการระบุอายุของอาหาร

สามารถเก็บอาหารไว้ได้นานเท่าไหร่
โดยสำนักงานปกป้องสิ่งแวดล้อมสหรัฐ

และเป็นทรัพยากรที่ทำให้เกิดกองขยะมหาศาล

ที่เพิ่มปริมาณขึ้นเรื่อยๆ

รัฐบาลสหรัฐได้รณรงค์มาตรการ

จะต้องลดปริมาณขยะให้ได้ครึ่งหนึ่งจากทั้งหมด

ตามร้านอาหาร โรงอาหาร

ที่ได้มาวันละเกือบ สี่ร้อย กิโลกรัม
เปลี่ยนให้เป็นอาหารที่นำไปบริจาค
ซึ่งก็ถือเป็นวิธีลดปริมาณขยะ
ที่ต้องนำไปทิ้งลงบ่อฝังกลบขยะ

ที่จับคู่ตามความต้องการของผู้ใช้งาน
โดยการเชื่อมต่อเหล่าผู้บริจาคอาหาร

มักจะมีการจัดงานอย่างยิ่งใหญ่ทั่วโลก

ได้นำไปรับประทานกันฟรีๆ
การเปลี่ยนอาหารเหลือใช้รับประทานได้

ให้กลายเป็น มื้ออาหาร สุด พิ เศษ If your family
จ่ายให้ผู้คนได้อิ่มท้อง

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน